ในนามของเจ็ดพรรคร่วมเนี่ยเรามี
แนวทางชัดเจนนะครับว่าเราจะ

จะใส่ไว้ในร่างแก้ไข

ชาชนไปยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
แต่มันจะไม่ทำให้บรรยากาศทางการเมือง
ไม่ทำให้บรรยากาศที่จะ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หรือว่า รณรงค์เพื่อให้เกิดพลังทางสังคม
มันเกิดขึ้นได้ยากไหมฮะท่าทีเหล่านั้น
มันดูแนวโน้มก็ยาก ก็ยากอยู่นะครับ

มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
เราทำในแง่ของไม่มีการออกนอกรู่นอกทาง
อยู่ในกติกาอยู่ในตัวบทอยู่ในกฎหมายตลอด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจว่าการรณรงค์ของเรา
ในการที่จะเข้าสู่เป้าหมายสุดท้ายเนี่ย
คือมีสสรก็เป็นเรื่องที่ต้องทำ
ส่วนจะทำได้ขนาดไหนอย่างไรเนี่ยก็ว่ากันอีกที
เมื่อกี้ผมกลับมานิดหนึ่งครับหมายว่า ความเป็นไปได้ของการแก้ไขเนี่ย

ศึกษาอาศัยการมีส่วนร่วมพี่น้องประชาชน
เปิดประตู สองห้าหก ให้ได้

พอได้จังหวะแรกเนี่ยผมเชื่อว่าจังหวะต่อไปมันจะเริ่มไหลลื่นแล้ว